นอกจากนี้นะครับตลอดชิมในวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก
น่าจะเคยดูรายการนี้เอ่ยชื่อมาน่าจะรู้
ยังไม่ทันจะเอ่ยชื่อเลย ซ้อมออก

อันนี้ตั้งใจจริงป่ะเนี่ยดูอ๋อไม่ค่อยจริงใจเลย
ดูอ๋อสิจริงใจสิเล่าเส้นเป็นเรื่องใครจะไม่รู้จัก
เพราะว่ารายการนี้เขาถ่ายได้ออกมาได้สวยมากผมขอชื่นชมเลย
แล้วแต่ละเมนูที่เขาไปที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเส้นนี่น่าทานเป็นอย่างมาก
ผมไปดูมาแล้วก็เลยเกิดไอเดียปิ๊งปังว่า ยังไง
ในเมื่อเราได้ดูแล้วเนี่ยรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องเนี่ย
เขาจะเล่าอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมวันเสาร์ ใช่
เรามีทุกวันแบบนี้เพราะฉะนั้นอยากจะนำเสนอสักเมนูหนึ่ง

และที่สำคัญเมนูที่ผมอยากจะนำเสนอ
แล้วก็ควบรวมมาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับ
นี่เลยเดี๋ยวจะพาไปที่อำเภอสังขระบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีไปทานอาหารที่เป็นเมนูเส้นนี่โอ้โห
เขาเรียกว่าองค์นุข้าวสวย

คือเป็นชื่อแบบภาษาถิ่นเขาใช่ไหม?
ใช่แล้วครับเดี๋ยวจะไปลองชิมกัน

เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับประเทศเมียนมาหรือว่าพม่า

แล้วนี่ที่เห็นอยู่นี้นี่คือเมนูที่ผมบอกนะครับ
เป็นโรงแรมแล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย
เขาเปิดมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว

องค์นุเนี่ยในภาษาเมียนมาหรือว่าพม่าเนี่ยแปลว่ากะทิ
ส่วนข้าวสวยในภาษาพม่าเขาแปลว่าเส้นก๋วยเตี๋ยว
มารวมกันก็เป็นน้ำกะทิเส้นก๋วยเตี๋ยวลักษณะแบบนี้
ที่เด็ดของร้านนี้เขาบอกว่าเจ้าของเป็นคนไทยนะ
แล้วก็การทำเนี่ยอยู่ที่น้ำกะทิน้ำแกงกะทิเนี่ย
จะต้องมีรสชาติคล้ายกับแกงเผ็ดของบ้านเรา
แต่ก็มีกลิ่นหอมขึ้นจมูกของสมุนไพร
จากประเทศเมียนมาหรือว่าพม่าด้วย
คุณผู้ชมคือตอนที่ไปพม่าเนี่ย
เขาก็จะมีขนมที่เป็นแบบเส้นแบบนี้กับแกงอย่างนี้เยอะมาก

ส่วนวิธีการรับประทานกินยังไงล่ะ
เออก็เริ่มจากการตักเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าข้าวสวยก่อน
โอ้โหตักมาเป็นแบบคำพอดีคำนะ
เสร็จปั๊บราดด้วยน้ำกะทิหรือว่าองค์นุนะครับ
แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไป
แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวพร้อมกับเครื่องเคียงต่าง
ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มเต้าหู้ทอดหรือว่าไก่ทอด
โอ้โหเขาบอกว่าเครื่องเทศของเขาเนี่ยนะสุดยอด
กินนี่ดีเลยทีเดียวครับ
เจ้าของร้านก็เอาสูตรเมนูนี้มาได้อย่างไร
และเพราะอะไรถึงอยากให้คนไทยและนักท่องเที่ยว
เดินทางมาที่อำเภอสังขบุรี

แล้วก็ไปฟังเสียงเจ้าของร้านเขาเฉลยกันหน่อยครับ
คนเลี้ยงลูกสาวพี่เป็นคนพม่า

อยู่มา ยี่สิบ ปีพอๆกับลูกสาวพี่ อ่าฮะ
เขาก็อยากจะโชว์ฝีมืออาหารพม่าของเขา
เพื่อให้คนไทยได้ลิ้มลองว่าของเขาก็มีดีนะ

ได้คิดถึงประเทศพม่าก่อนที่จะเข้าไปถูกพระเจดีย์สามองค์
อ๋อให้แวะตรงนี้ ให้แวะตรงนี้ก่อน
เพื่อมาเก็บที่ละลึกก่อนที่เราจะไปเที่ยวพม่า
และไปชมความเป็นอยู่ของประเทศพม่า
ว่าเขาอยู่ยังไงกินยังไงอะไรต่างๆ ก็เลยให้ลองปรับสภาพร่างกายก่อนตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปตรงนั้นนะครับ โอ้เป็นไงล่ะนี่แค่น้ำจิ้มนะเดี๋ยวจะไปดูรายการเต็มๆเขานี่รับรองว่าสุดยอดทั้งนี้ทั้งนั้น
ขอบคุณรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนั้นโอ้โหดู ขอบคุณพี่น็อตด้วยนะคะที่กินยั่วเราทุกวันทุกสัปดาห์แบบนี้ คือพี่น็อตนี่เป็นคนที่ทำรายการเรื่องของ
ของกินได้เข้าถึงอารมณ์มากคือทานแต่ละคำนี่ผมบอกเลยอยากจะทะลุเข้าไปในจอไปไปกินด้วย จริงๆโอ้โหดูน่าทานผมเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ ใช่
ที่จะเดินทางไปเที่ยวที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีก็สามารถไปแวะชิมกันได้นะครับ กับเมนูนี้องนุข้าวสวยนะครับ
พร้อมกับชมวิวสะพานมอนข้ามแม่น้ำซองกอเรีย หรือว่าสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับที่ สอง ของโลกที่ร้านเบอร์มิสอิน
เบอร์โทรศัพท์ผมให้ติดต่อเอาไว้แล้วกันนะครับหมายเลข ศูนย์ สาม สี่ ห้า เก้า ห้า ห้า ห้า หก นะครับ
และที่สำคัญคุณผู้ชมผมขอประชาสัมพันธ์หน่อยละกันพรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วใช่ไหม
เพราะฉะนั้นติดตามกันได้กับทางไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมไม่ได้ไปไหนเกาะอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับ
รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องพลาดไม่ได้นะครับในวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะติดตามกันยาวเลยนะคะไทยรัฐทีวีของเรามีเรื่องราวเด็ดมาฝากคุณผู้ชมเพียบเลย